นั่นคือวันนำลึกถึงนักร้องลูกทุ่งนะคะ
ราชินีลูกทุ่งพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันท

เพราะว่าปีนี้ครบรอบ ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ

ก็บรรยากาศภายในวัดก็เริ่มคึกคักแล้วนะคะ

ในสารากลางน้ำค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ

ดวงจันทร์น้องสาวนะคะ

น้องเป่าวลีพรพิมลนักร้องสาวเลือดสุพรรณค่ะ
ได้นำทีมช่างมาแต่งหน้าให้กับแม่พึ่งเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นหุ่นนะคะเพื่อเพิ่มความสวยงามรองรับการกราบไหว้ของแฟนเพลงค่ะ
พร้อมกับนำเสื้อผ้าชุดใหม่ค่ะซึ่งเป็นชุดโปรดของแม่พึ่งเลยนะคะ
ก็คือชุดสาหรี่นะคะสีม่วงอมแดงและเครื่องประดับที่ซื้อมาจากอินเดีย
หมื่นบาทเลยนะคะแล้วก็ตามธรรมเนียมค่ะ
คุณผู้ชมแฟนเพลงซึ่งปากรักอยู่บริเวณนั้นนะคะก็ได้ขอให้น้องปาวลีค่ะ
เขย่าเซียมซี่แล้วก็ให้พี่สลักจิตนับจำนวนทูบด้วยนะคะ
ซึ่งนี่แหละค่ะเรามาฟังพร้อมกันเลยนะคะว่าจำนวนทูบที่นับได้เนี่ย เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดู
แล้วก็ไปนับพร้อม ๆ กันค่ะ ร้อยสามสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งสามสี่ ข้างหน้านะครับ
หนึ่งสามสี่ ครับ หนึ่งสามสี่
คนที่บอกว่าเขาหน้านะคะ อืมอืมอืม ก็ฟังตามที่พี่สลักจิต
เขาบอกนั่นแหละก็ฟังหูไว้หู
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล

เช่นเดียวกันค่ะที่วัดภาษีเจริญเอกมัย

ติดตามดูได้แบบเรียวสดเลย
นะคะตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
รวมไปถึงว่าพี่เพชรลูกชายคนเดียวแล้วก็
คุณไกรสอนจะไปที่ไหนอะไรยังไง

เขาก็บอกไว้ว่าพี่พึ่งไม่มีทางมาเป็นร่างทรงอะไรแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะ